คุณผู้ชมครับข่าวแบบนี้นะอย่าหาทำหัวจะปวด
เพราะว่ากระบะฝ่าฝืนป้ายจราจรแล้วตัดหน้ารถอะไรรู้ไหม

รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อครับ
คุณผู้ชมดูนะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดฮะมาแล้ว
โอ้โห

เจ็บไหมเนี่ยเจ็บหนักไหม

นี่ครับรถกระบะคันหนึ่งตัดหน้ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่มาทางตรงดิ่ง
ทำให้รถกระบะเสียหลักพุ่งชนเสาสัญญาณไฟที่อยู่ตรงเกาะกลางถนน
พังเสียหายกระถางต้นไม้ไม่ต้องพูดถึงแตกระจาย

ช่วงเกือบสองทุ่มที่สี่แยกไฟแดงหนองไผ่
ฝั่งขาล่องอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ฮะที่เกิดเหตุกระบะอีซูซูนะฮะ
ด้านหน้าไม่เหลือนะครับส่วนคนขับคือนางสาวจินดาอายุสามสิบห้าปี

ใกล้กันพบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกมันสำปะหลังเต็มเปี่ยมนะฮะเต็มคัน
พลิกคว่ำตะแคงอยู่บนถนนมีนายภัยบูลโสประดิษฐ์เป็นคนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
นางประกายโสประดิษฐ์ภรรยาที่นั่งโดยสารมาด้วยนะครับติดอยู่ในรถฮะ
คือขาสองข้างโดนทับอาสาสมัครร่วมกับตันยูเพชรบูรณ์จุดหนองไผ่
ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมานะครับถ่างออกนะฮะแล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลหนองไผ่
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายภัยบูลคนขับรถบรรทุกบอกว่า
จะเอามันไปส่งที่พระนครศรีอยุธยามาถึงจุดนี้ทางแยกมีรถกระบะเลี้ยวขวา
ทั้งที่ป้ายบอกแล้วว่าห้ามเลี้ยวขวาแต่รถกระบะก็ยังตัดหน้า
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนี่ครับนี่ครับนะฮะป้ายที่บอกว่าฝ่าฝืนเพราะเขาห้ามเลี้ยวขวาครับ